คุณผู้ชมฮะส่วนบรรยากาศที่ห้างสยามพรากรวันนี้นะครับก็
มีพระสงฆ์ไปรดน้ำมนต์นะคุณนะ
แต่ถามว่าไปเชิญดวงวิญญาณอะไรหรือเปล่า

นี่ครับคุณผู้ชมฮะบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ห้างสยามพรากรนะครับ
ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสะดอกเคราะห์พร้อมกับได้ให้ประพรมน้ำมนต์บริเวณจุดต่างๆ
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานบางส่วนนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้มีรายงานว่านายจ้างของพนักงานชาวเมียนมาที่เสียชีวิตเป็นหนึ่งในสองผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นะครับ
ก็จะมีการทำพิธีพิธีเชิญดวงวิญญาณหรือไม่นั้นนะฮะปรากฏนักข่าวก็ไปตามเรื่องนี้นะครับ
คือเจ้าหน้าที่แจ้งมาบอกว่าไม่มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแต่อย่างใดนะ
แล้วก็ไม่สะดวกให้บันทึกภาพที่หน้าร้านและบริเวณในห้างด้วยต้องบอกแบบนี้ครับ
คือผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นชาวเมียนมาคนนี้คือจริงร้านของนายจ้างของเธอเนี่ย
อยู่ฝั่งสยาม แต่เดินมาเพื่อจะฝากเงินบัญชีที่ธนาคารในสยามพารากร เออนะฮะ ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องดูทั้งสองจุดนะฮะที่ร้านของนายจ้างกับจุดที่เธอเสียชีวิต
เป็นร้านขายตุ๊กตาเทคทอยนายจ้างยังบอกเลยบอกว่าเนี่ย
ถ้าเกิดอย่างนั้นก็จะต้องทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเพราะว่าไม่รู้ว่าจะยังไง
น้องเขาเสียชีวิตที่ไหนกันแน่ ใช่ฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะพาไปดูที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจหน่อยค่ะ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีญาติฝั่งนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนเนี่ยนะคะ
ที่เป็นเหยื่อแล้วก็เสียชีวิตยังไม่ได้มีญาติมาติดต่อนะคะ
ซึ่งบรรยากาศที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเมื่อเช้านี้
ญาติของสาวชาวจีนที่เสียชีวิตเนี่ยยังไม่ได้มีการติดต่อขอรับศพค่ะ
น่าจะยังอยู่ในช่วงเวลาทำใจจากการสูญเสียบุคคลในครอบครัวอย่างกระทันหัน
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เรารายงานข่าวไป
ทางด้านนายแพทย์ใหญ่เนี่ยก็บอกนะคะว่าทางครอบครัวของชาวจีนเนี่ยยังรับไม่ได้
แต่ทางสถาบันนิติเวชก็ยินดีที่จะให้ศพเนี่ยอยู่ที่นี่ก่อนจนกว่าทางญาติแล้วก็ครอบครัวจะมีความพร้อมค่ะ
และในการเก็บรักษาศพเนี่ยนะคะทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจจะสามารถรักษาสภาพศพไว้ได้ตามขั้นตอน สามสิบ วัน
หรือถ้าเกิดว่าญาติเนี่ยประสงค์ที่จะมารับศพหลังจากระยะเวลา สามสิบ วันเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
เพราะเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกับความรู้สึกด้วยนะคะ